ข่าวนี้อยากจะหันไปถามคุณก๊อฟทัศนัย

เขาเป็นงานประกวดนางงามที่

ความสามารถก็ไม่สำคัญ

คุณก็จะได้เข้ารอบต่อไปค่ะ

เดี๋ยวผมจะส่งคุณขวัญไปประกวดเวทีนี้นะครับ
คุณคิดว่าดิฉันจะมากับดวงดีหรือดวงสวยคะ

แต่ว่าได้ยินพิธีกรประกาศไหมคะคุณผู้ชม

หยิบสลากในกระป๋องขึ้นมาเสร็จแล้ว
หมายเลขอะสมมติหมายเลขหนึ่งดวงดีค่ะ

หมายเลขสองดวงสวยค่ะ

ก็ใช่ไงดิฉันถึงบอกคุณไงว่างานนี้คุณต้องมากับดวงล้วนๆค่ะ
เป็นงานมหากรรมอาหารของมหานครพิศนุโลก
งานประกวดธิดาดวงดีค่ะ

ท่ามกลางการคนที่มาดูเยอะมากค่ะคุณ
แล้วหลายคนเนี่ยคือก็หัวเราะมีความสุขเฮฮา
แล้วก็บอกว่างานนี้ใช้ดวงล้วน
ไม่มีแม้แต่คณะกรรมการในการตัดสิน
เพราะใช้วิธีการจับสลักเข้ารอบเท่านั้นค่ะ

มีความสามารถแค่ไหนไม่ต้องไปดูค่ะ
อยู่ที่ว่าคุณดวงดีหรือเปล่าแค่นั้นเอง
รางวัลและเงินรางวัลเป็นของขวัญกลับบ้านไป
ผลปรากฏคนที่ดวงดีที่สุดได้แก่

อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดสุโขทัยหรือนายณัฐรัตน์อุบลรัตน์ค่ะเป็นนักศึกษานะของมราชภัฏสมุทรสงครามค่ะกำลังเรียนอยู่ปีสี่ตอนนี้เท่ากับว่าได้
ตำแหน่งธิดาดวงดีประจำปีนี้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธานชมรมนะคะที่จัดงานนี้ของจังหวัดพิษณุโลกคุณวิชาญบอกว่า
ทางชมรมเนี่ยจัดงานแบบนี้เพื่อสนับสนุนงานมหกรรมอาหารของดีจังหวัดพิษณุโลก
กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็มีการประกวดแบบนี้
ก็อยากให้เนี่ยสาวๆสวยๆในจังหวัดได้มาแต่ก็ไม่อยากให้เครียดมาก
คุณ เขาสวยสิแล้วก็ดวงดีด้วย แต่เขาก็สวยของเขานะ
เดี๋ยวปีหน้าส่งคุณขวัญไปนะ